มาเยี่ยมชมความงดงามและเรียบง่ายของวัดประจำรัชกาลที่ เก้า กันต่อ
ช่วงที่แล้วเราดูคุณมดดำฝึกสมาธิด้วยการวาดรูปมาถึงอีกหนึ่งพิธีกรของเรากันบ้างครับ
งานนี้คุณหนุ่มกรรชัยขอเลือกฝึกสมาธิด้วยการเล่นเปียโนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่อินนะครับ หนุ่ม สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่อินครับต้องถามหน่อยครับว่าจริงๆแล้วกิจกรรมดนตรีบำบัดนะฮะหรือว่าเครื่องมือฝึกคีตะสมาธินี่คืออะไรฮะจริงๆแล้ว
มันเป็นการเล่นดนตรีโดยใช้โน้ตเป็นตัวเลขซึ่งง่ายมาก อย่างอย่างเช่นผู้ใหญ่มาเล่นเนี่ยเล่นตัวโน้ตเนี่ยจะจำไม่ค่อยได้ละ
จะจำจะจำยาก แต่นี้มันตัวตัวโน้ตมันเป็นตัวเลขเนี่ยมันจะง่าย มัน จะง่ายวันเดียวเนี่ยชั่วโมงเดียวที่คุณมาเล่นเนี่ยคุณสามารถเล่นได้ครับ
เล่น เพลงได้ ใช่ค่ะ คือการเล่นดนตรีเนี่ยมันได้สมาธิอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ยสิ่งที่ได้แถมมาคือความสุข กับความความที่เราแบบ อิ่มเอมใจปิติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันตรงกับสมาธิไง เวลานั่งสมาธิมันจะได้ปิติใช่ไหมคะ มันก็เล่นเปียโนได้เลยเนี่ยเหรอฮะ แล้วเป็นการฝึกสมาธิยังไงฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ จะมีความสุขแล้วก็แบบ คือมีผู้ใหญ่คนหนึ่งมาเรียนเขาบอกว่าฉันไม่ห่วงแล้วว่าลูกลูกจะไม่อยู่กับฉันฉันอยู่บ้านเล่นได้
สามารถเล่นได้โดยที่ลูกจะไปไหนก็ได้ทิ้งฉันอยู่บ้านคนเดียวฉันก็ เล่นได้ ใช่ ใช่ค่ะ ทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยเล่น เปียโนไม่เป็น
แต่แค่มามาเรียน แล้วก็เหมือนกับตามตัวเลขเนี่ยนะฮะ แทนตัวโน้ต อ๋อ ใช่ ใช่ ใช่ คือตัวเลขเนี่ย
One two five เนี่ยมันก็คือ one ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า one two five ใช่ไหมทั้งสองข้างเลย อืม อืม ใช่ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หนึ่ง สองสามสี่
ใช่ เดี๋ยวคุณหนุ่มก็ลองเล่นได้ จริง เหรอฮะจริงเหรอฮะ ตัวผม
เองบอกก่อนไม่เคยรู้เรื่องราวของเปียโนไม่เคยเล่นเคยแต่ฟัง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ค่ะ

นิ้วโป้งเริ่มจากตรงนี้ วางคีย์ขาว อันนี้คือ นี่คือหนึ่งแล้วฮะ

สองสามสี่ห้ามือขวา คุณหนุ่มเอาเอาเท้าเหยียบ
ให้เสียงมันกังวาน เสียงเพราะขึ้นไหมคะ
ข้างบนคือมือขวาข้างล่างคือมือซ้ายสามมือขวาอยู่ไหนคะ

ไม่มีข้างล่างเลยค่ะสามสี่ ห้า อ่า ห้าหนึ่ง
มือ ซ้ายสี่ค่ะหนึ่งสองสามข้างนี้เหรอฮะ

หนึ่งห้าป่ะ ถึงหนึ่งห้าใช่ไหมคะ ถึงตรงนี้
ไม่ถึงถึงอันที่สองนี่ครับ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง อ่าห้าหนึ่ง สองสาม แล้วก็
หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย หนึ่งห้าหนึ่งห้าอันนี้ อ่า
สามห้าค่ะสามห้าอ่า ตึง เป็นเพลงไหม
คนอื่นฟังเป็นเพลงนะตัวเองอาจจะแบบตั้งใจมากเกินไป
แล้ว ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพลงแล้วรู้สึกว่าตัวเองเล่นเป็นเพลงไหมเหรอฮะ

โอเคโอเคตบตบมือให้ได้ นะ ก็ พอ
พอได้ลองเล่นดูนะครับก็สำหรับตัวเองรู้สึกว่ายาก
มันทำให้เรามีความรู้สึกจดจ่ออยู่กับตรงนี้

เราจะ มีสมาธิกับมัน

เวลาทำอะไรแล้ว แบบ ครั้ง ครับ

กไงแต่ผมยาก อะสิ ไม่ ยาก อ่าจบทำไมแรงล่ะ รู้สึกยังไง ยาก นี่ดูผลงานฉันเถอะ เออโหวาดปลา โหวาดเก่ งนะ เออพระดำวาดเก่งมากเลยอะ ใช่ ชื่นชมอีกสิ สวยไหมเพราะเอ้ ยสวยสวย สวยค่ะ แต่มดดำมาโกหกอยู่ในวัดเนี่ยมดดำ

จริงแล้วถือว่าเป็นการฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะ

มันต้อง control มือเราต้องแบบเหมือนกับ
เพื่อที่จะแยกสมองมาว่าอ๋อนี่เร็วนิ้ว
คืออ่านตามองโน้ตแล้วก็นิ้วเนี่ยต้องตัวกำหนดว่าแบบเอ๊ะ

สมองเราอะจะสั่งให้นิ้วเนี่ยกดอันไหนอันไหนมั่ง

คือจริงๆถ้าเล่นช้าเนี่ยมันจะจดจ่ออยู่กับโน้ต
แล้วก็เสียงเพลงที่มันดังขึ้นมา
แล้วเราก็จะมันจะเริ่มมีสมาธิขึ้นไง
ต้องบอกเลยว่าวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกแห่งนี้
เป็นมากกว่าศูนย์รวมจิตใจของผู้คนจริงๆครับ
เมื่อมีวัด ผู้คนก็มีสถานที่บรรเทาทุกข์

วัดแห่งนี้ยังนำมาซึ่งความเจริญในด้านความเป็นอยู่

วันนี้เรามีคุณลุงหนึ่งคน
จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในชุมชนบึงพระรามเก้า
ระหว่างพระราชาและประชาชนของพระองค์

ทั้งหมดเมื่อก่อนนี้คนยังไม่ได้อยู่เยอะขนาดนี้

สมัยก่อนนี่ตรงนี้เป็นอะไรฮะ ตอนนี้ก็

มีทำนาข้าวก็ทำไล่ผักบุ้ง

ไม่มีวัดแล้วแล้วแล้วคนที่อยู่ที่นี่

ก็เป็นที่มาของที่ส่วนใหญ่ก็จะไปวัดพระไกรศรีน้อย

ในหลวงท่านเสด็จเข้ามาในบึงพระรามเก้า
เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีวัดไม่มีอะไรเลย มีถนนเข้ามาเส้นเดียว
ถนนเข้ามาเทียบเส้นเดียวก็จะมาสุดซอยแค่ตรง ตรงตรงก่อนถึงวัด
นั่นเองแล้วก็เข้ามาก็มาเจอลุงคนแก่ๆคนหนึ่งนะครับลงเบ็ดหาปลาอยู่ นะครับลงเบ็ดหาปลาอยู่
ในหลวงท่านเสด็จมาท่านก็ถามว่าลุงได้ปลาไหม
ขอโทษนะลุงว่าทำไมวันนั้นพระองค์ท่านถึงได้เสด็จมาที่นี่
ก็เป็นโครงการที่จะท่านจะมาสร้าง บ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยบึง
บึงพระรามเก้า เสด็จมา บึงพระรามเก้า พระองค์ท่านก็เลยเสด็จมา
กำลัง ตก ปลาอยู่ พระองค์ท่านก็เลย ลงมา ถาม ตกปลาลงเบ็ดถาม ว่า
ถามว่าลุงได้ปลาไหม นะครับ ลุงก็ไม่พูดก็ไม่ตอบ
ลุงรู้ไหมว่าพระ ราชา กำลัง คุย ไม่ ไม่ ไม่รู้ครับไม่รู้เลย

ในถังก็ถามว่าลุงพูดกับฉันหน่อยที่ อ่า
ลุงก็เงยหน้ามาเห็นว่าไอ้หน้าท่านทำไมเหมือนในแบงค์จังเลย เหมือนคน
เหมือนอยู่ในแบงค์จังเลย นะครับ ครับ
ท่านก็บอกว่าสงสัยใช่มั้ง
พระองค์ท่านเสด็จมาคนเดียว ครับองค์เดียว
ทรงขับรถมาเอง ขับรถมาเองครับ
มาพระองค์เดียวเลย อื พระองค์เดียวครับ
มืดแล้วด้วย ทีนี้พอลุงคนนั้นแงะหน้าไปเห็นพระองค์ท่าน

ท่านบอกว่า สงสัยใช่มั้ง

ตกน้ำตกด้วยความตื่นเต้นตกใจ
บ่อบำบัดน้ำเสียในบึงพระรามเก้าตรงนี้ นะครับลุงว่าดีไหม ลุง ครับ อ่า
ก็บอกว่าก็ดีเนาะ ก็ดีแล้วลุงนอกจากจะได้ บ่อบำบัด
น้ำเสียได้บึงบำบัดน้ำเสียแล้วเนี่ย อยากได้อะไรอีกไหม ลุงคนนี้ อืม
บอกว่าอยากได้วัด อยากได้ วัด อยากได้วัด ก็อย่างที่ลุงเวยบอกว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยวัด ใครจะ กราบไหว้พระทีโอ้โหเดินไปไกลมากพอบอกท่านพระองค์ท่านทำยังไง แม่ ครับ ไปไกล มากไปไกลมาก
อยากได้วัด ก็เลยท่านบอกว่าทำไมถึงอยากได้วัด
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราใช้ไปวัดเราไปทางเรือ อืม
เดี๋ยวนี้เรือคลองแสนแสบมันมีเรือหางยาววิ่งกัน วิ่งกันหมด
เรือพายเรือไปก็โดนคลื่นเรือฟั่มหมด
ไปไม่ได้ ไม่ ได้ก็อยากได้วัด นะครับ ไปวัดไม่ได้ อีก
ก็ไม่นานนะจากปีสามสิบแต่จนทั้งปีสามสิบสองเนี่ยก็เกิดบึงขึ้น
คือตอนนั้นพระองค์ท่านเสด็จมาเนี่ยคือปีสามศูนย์ สามศูนย์ครับ
เพิ่งไม่ไม่ใช่หลายสิบก็เพิ่งยี่สิบกว่าปี ยี่สิบกว่า
สามสิบปี ประมาณสามสิบปีปีนี้ปีห้าเก้า
นะก็ประมาณสามสิบปี ได้ไงต่อครับลุงครับ ปี
ก็บอกอยากได้ได้วัดตรงนี้ก็ถามว่าทำไมถึงลุงอยากได้วัด
ก็บอกว่าไปว่าการไปวัดที่ ลำบากมากไปวัดพระไกรศรีน้อยวัดไตรธารามเนี่ยมันไกล มันลำบาก
ก็อยากได้วัดตรงนี้ เมื่อ พอ หลังจากนั้นพอมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบ
สอง แค่สองปีสองปี ผ่านไป สอง เป็นยังไงฮะสามสองสอง ปีก็มีโครงการที่มาสร้างบึง อืม
เริ่มการขุดบึงลอกบึงตรงนี้ตรงนี้ในบึงพระรามเก้าก็มีบึง
บึงพระรามเก้าเกิดขึ้นนะครับจากนั้นก็มีบึงแล้วก็ติดตามมาพอบึงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ประมาณปี สามห้า ก็เปิดใช้งานนะครับ จากนั้นก็เป็นการที่มาสร้างวัดพระรามเก้า
ก็ไม่ใช่มีวัดอย่างเดียวก็เป็นมีโรงเรียนพระรามเก้าด้วย อืม
มีคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาด้วย เมื่อพระองค์ท่านได้เสด็จบึงพระรามเก้าเนี่ย
มันเปรียบเหมือนสวรรค์ทรงโปรดพวกเรา นะครับเหมือนสวรรค์ทรงโปรดจริงๆ นะครับ ครับ
ท่านนอกจากว่าท่านเข้ามาสร้างวัดให้พี่น้องชาวชุมชนได้ทำบุญสุนทานกัน
แล้วก็มีโรงเรียน ให้กับ คนในชุมชนมีลูกหลานได้เรียนด้วย
มีคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาที่เป็นคลินิกของพระองค์ท่านเนี่ย
ก็ดูแลรักษาคนไข้ ในชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะฟรี นะครับ
เป็นการรักษาฟรีเป็นโครงการพระองค์ท่านเป็นโครงการแปดสิบพรรษาเจ็ดสิบ พรรษาที่ต่างๆเนี่ย
ก็ไปรักษาฟรีศูนย์แพทย์กันส่วนใหญ่ที่คนผู้สูงอายุเนาะ
ก็เรียกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะก็มีการพัฒนาจนเริ่มดีมาเรื่อยๆ
ในฐานะที่คุณลุงเองเนี่ยนะฮะเป็นประธานชุมชนที่อยู่กันมาตั้งแต่แบบ
ตั้งเดิมนะฮะตั้งแต่โอ้โหโบราณแล้วอะ
ลุงเองเนี่ย มีความรู้สึกยังไงกับพระองค์ท่านบ้าง
ถ้าจะบอกว่ามีความรู้สึกยังไงนะครับเราก็เหนือจากคำบรรยายที่จะพูดออกมานะครับ
ว่าถึงวันนี้เราบอกตรงว่าเราในฐานะที่เป็นประสบนิกรของพระองค์ท่านเนี่ย
เรามีความเสียใจ เสียใจ จนไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
ในโอกาสที่พระองค์ท่านได้จากพวกเราไปเนี่ยมันมันมันไม่รู้จะพูดคำไหนออกมา
ถ้าหากว่าเราในฐานะที่เป็นเป็นเป็นคนที่จงรักภักดีต่อพระองค์ท่านเนี่ย
ถ้าเรา ไปซะดีกว่าพระองค์ท่านอยู่ นะครับคือ
คือพูดง่ายๆถ้าเราไปแทนพระองค์ได้เราจะไป
ไปแทนทันทีเลยนะครับเพื่อพระองค์ท่านได้อยู่กับพี่น้อง ประชาชน
เพื่อเป็นขวัญใจของประชาชนตลอดไปอะ
ผมได้ข่าวว่าท่านบอกว่าจะอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
ท่านไปเร็วเกินไปที่เราจะคิด นะครับไม่รู้จะพูดยังไง
ครับก็มีความรู้สึกว่าเรา ไม่มีคำอะไรที่จะพูด
นอกจากว่าขอให้พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยเถอะ นะครับ
เหมือนกับท่านเสด็จมาจากสวรรค์ท่านจะกลับสวรรค์เราก็ ให้ท่านไป
แต่ว่าท่านจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป

ของคนบึงพระรามเก้าตลอดไป ครับครับ
ก็ต้องบอกว่าตลอด เจ็ดสิบ ปีที่พระองค์ท่านทรงงานหนักนะครับเพื่อประชาชนนะครับไม่ใช่แค่เพียงพื้นที่ในต่างจังหวัดนะครับที่พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จไปช่วยเหลือแต่เป็นทุกพื้นที่นะครับที่มีปัญหาความเดือดร้อนนะครับไม่เว้นแม้แต่กระทั่งในกรุงเทพอย่างที่นี่นะครับ นับเป็นพระมหากรุ
ธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้

ที่ได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทย
แผ่นดินในรัชกาลที่เก้าครับ

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำเหนื่อย